โอ้ข่าวนี้ พังงะซากศพเน่าติดกลางโพรงไม้

ไปหาของป่าไปคนเดียวบนเขาตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมลองคิดดู
ตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมไร้ร่องรอยคุณผู้ชมฮะ
ญาติแจ้งความแล้วออกตามหา
ไปเจอว่าเขาเป็นศพติดคาอยู่ตรงโพรงไม้

นี่คือเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าคลองตาหลิวนะครับ
กับกู้ภัยสมาคมสว่างกระตยูธรรมสถานจันทบุรี
ช่วยกันเคลื่อนย้ายร่างของนายสุชาติดวงจิต
เขาคลองตาหลิวตะบนจันทะเขลม
อำเภอเขาคิชกูธจังหวัดจันทบุรี
ลงมายังฐานพิทักษ์ป่านะครับฐานหน่วยพิทักษ์ป่าคลองตาหลิว
ระยะทางสิบสี่กิโลเมตรโอ้โหลงเขา ท่านผู้กำกับการสพเขา
คิชกูธครับท่านเปิดเผยบอกว่ายี่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
ภรรยาของนายสุชาติเนี่ยมาแจ้งความบอกว่าสามีออกไปหาของป่าค่ะท่าน
ติดต่อไม่ได้ฉันติดต่อไม่ได้อีกเลยตำรวจจึงประสานป่าไม้
ผู้นำชุมชนออกค้นหากันกระทั่งไปพบศพของนายสุชาติครับ
ติดอยู่ในโพรงไม้ โพรงต้นไม้นะคุณผู้ชม
ซึ่งปากโพรงเนี่ยมีขนาดเล็กอย่างที่น้ำแข็งบอก
พอดีพอดีกับร่างของเขา กว่าจะเอาออกมาได้เนี่ยทุลักทุเลฮะ
สภาพสภาพศพก็ขออภัยนะเน่าแล้วอะ คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้ว
ประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับส่วนสาเหตุคาดว่าผู้ตายน่าจะมุดเข้าไป
ไล่ตามสัตว์ที่มันหนีเข้าโพรงไงแต่เข้าไปปั๊บออกไม่ได้
ออกไม่ได้ขาดอากาศหายใจและไม่รู้ตัวอะไรกัดบ้างหรือเปล่า
ท่านเสียชีวิตในที่สุดเบื้องต้นกู้ภัยนะครับ
เคลื่อนย้ายร่างนำศพส่งโรงพยาบาลเขาคิชกูธให้แพทย์ยืนยัน
สาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะ ให้ญาติมารับศพ ค่ะ
บำเพ็ญกุศลต่อไปครับ ครับ